ดูเหมือนว่าความรักเนี่ยสั่นคลอน

คู่เขาเลิกรากันไปนะจับสังเกตจากโพสต์ที่ทั้งคู่เนี่ยโพสต์ถึงกันค่ะ
โดยสาวมุกเนี่ยพิมพ์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษแปลความหมายได้ใจความประมาณว่า
เพื่อนกันตลอดไปไม่มีทางแยกจากกันไปไหนอาจจะต้องห่างกันแต่ไม่มีทางหายไปจากกัน
แท็กข้อความนี้ไปถึงฝ่ายชายกับแคปชั่นว่าขอบคุณนะคะแบบนี้แท็กทอยปฐมพงศ์ไปเลย
ในขณะที่หนุ่มทอยเองก็โพสต์ข้อความที่แปลความหมายได้ว่า
ผมอาจจะไม่ได้อยู่ข้างคุณในตอนนี้แต่ผมจะอยู่กับคุณเสมอ
พร้อมแคปชั่นบอกว่าขอบคุณนะและแท็กข้อความไปถึงฝ่ายหญิงเช่นเดียวกันค่ะ
ประเด็นนี้เราได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากปากของน้องมุกวรณิตแล้วนะคะคุณผู้ชม
เมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองบอกว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนในฐานะคู่รัก
จบลงแล้วจริงเหลือเพียงความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
สาเหตุก็ไม่ใช่เรื่องของมือที่สามอะไรเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นเพราะปัญหาเรื่องของเวลา
รวมไปถึงการโฟกัสเรื่องการทำงานมากเกินไป
และที่ผ่านมาเนี่ยเธอรู้สึกว่าทั้งเธอแล้วก็ทอยเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกันมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
ไม่อยากให้โทษเขาเลยนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่ความผิดมุกด้วยนะ
คือมันก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันนั่นแหละ
เราไม่มีเวลาให้กันมาสักพักใหญ่แล้วแล้วพวกเราบ้างานทั้งคู่
มันไม่ใช่เรื่องที่ร้ายเลยสำหรับพวกหนู
มันก็ไม่ใช่ข่าวร้ายขนาดนั้นนะพวกหนูไม่อยากให้รู้สึกว่ามันเป็นข่าวร้าย
เพราะว่า มุกกับพี่ทอยเองก็ยังพิมพ์คุยกันและยังเป็นห่วงเป็นใยกันเหมือนเดิม
แค่มันอาจจะเป็นสถานะอื่นที่มันอาจจะยั่งยืนกว่าด้วยซ้ำ
มือที่สามไม่มีแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องของเราสองคน
แล้วก็จริงถ้าสมมุติมีมือที่สามก็อาจจะโกรธกัน
หรืออาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากแบบวันนี้อะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเขาจบความสัมพันธ์เป็นแฟน
แต่ความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนกว่านั้นคือความเป็นเพื่อน
แล้วทั้งคู่เขาจบกันได้ด้วยดีเพราะว่าในงานนี้หนุ่มทอยเองเนี่ยก็หอบดอกไม้
มาให้กำลังใจมุกเพราะว่ารู้ว่ามุกเนี่ยจะต้องตอบคำถามกับสื่อมวลชน
ด้วยแบบความยากลำบากของความรู้สึก

ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันนี่แหละมันยั่งยืนจริงนะ